หลายคนคงเคยเห็นการแถลงข่าวจับกลุ่มแก๊งเด็กแว้นของตำรวจนะครับ
แต่ว่าล่าสุดมีเด็กวัยรุ่นที่แอบอัดคลิปเอาไว้
เพื่อนำมาเปิดเผยว่าความจริงแล้ว
อยู่จะเอารถจอดแล้วจะให้ไปที่วิภาวดี
เดี๋ยวให้รถเพื่อนไว้คันนึงแล้วก็บอกว่าอย่าต่อรองอะไรประมาณเนี้ย
บอกให้แค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้ว
คำพูดของวัยรุ่นชายที่บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
หลังเจ้าตัวและเพื่อนนั่งเล่นเกมอยู่ที่สวนสาธารณะ
เมื่อคืนวันที่สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมา

นำตัวพร้อมรถจักรยานยนต์ไปที่สถานีตำรวจ
และบอกว่าจะยึดรถจักรยานยนต์ไว้เป็นหลักประกัน
เพื่อให้กลุ่มวัยรุ่นกลับมาหาอีกครั้งในเวลาสองทุ่ม

เพื่อร่วมในการแถลงข่าวจับกลุ่มเด็กแว้น
ทำให้เจ้าตัวงุนงงและไม่ยอมรับ
ดื้อดึงที่จะให้ตำรวจเปรียบเทียบปรับ
เรื่องความผิดของรถจักรยานยนต์เพียงอย่างเดียว
ครั้งแรกเขาคิดว่าสิ่งที่ได้ยินจากตำรวจนั้น
เป็นการพูดเล่นแต่คำพูดนั้นกลับกลายเป็นเรื่องจริง

ไม่ได้ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปแว้นตามท้องถนน
ตามที่ตำรวจบอกจึงไม่ยินดีที่จะทำตาม
ก่อนนำโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแอบบันทึก
เพราะรับไม่ได้กับสิ่งที่ตำรวจพยายามให้ทำ
โดยยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
ไม่ได้เป็นการกันแกล้งหรือมีปัญหากับตำรวจมาก่อนแน่นอน
คือเขาพูดแบบประมาณว่าจะให้ไปที่ที่ไหนผมไม่มั่นใจ
แต่ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือน่าจะวิภาวดี
คือเหมือนแบบว่าให้ไปนั่งช่วยแถลงข่าว

คือแบบว่าเหมือนแบบว่าไม่มีทางช่วยช่วยกัน
จะได้ไม่ต้องเสียเงินอะไรอย่างนี้พี่ประมาณนี้

คือเหมือนการที่ให้ผมไปนั่งแถลงข่าว

ผมก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าไปรับวันนั้นสองทุ่ม

ซึ่งเคยถูกตำรวจในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี

ตำรวจบอกว่าจะนำตัวไปอบรม
แต่กลับนำตัวไปยังสถานีแห่งหนึ่ง
เพื่อให้เขาร่วมเป็นหนึ่งในกลุ่มเด็กแว้น

โดยนอกจากเขาแล้วยังมีคนอื่นอีก
ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเป็นเด็กแว้น

โดยเขาถูกจับตั้งแต่สองทุ่มกระทั่งตีสี่

พร้อมกับเสียเงินค่าปรับ สองพัน บาท

เขาพูดว่าแค่ให้ไปอบรมเรื่องการขับขี่
เรื่องความปลอดภัยในการขับขี่อย่างนี้พี่
แต่ว่าสุดท้ายผมก็มาเจอเขาแถลงข่าว

งงพี่ขนาดคนขี่จักรยานอยู่

ผมก็ถามพี่เนี่ยพี่โดนมาได้ไง

กำลังจะเข้าบ้านเลยถึงหน้าบ้านแล้วเขามาเอาพี่ไปด้วย

ส่วนผู้กำกับการสนประชาชื่นระบุว่า
เรื่องคลิปเสียงตำรวจที่มีการนัดแนะ
ให้กลุ่มวัยรุ่นมาหาตอนสองทุ่มของวันที่สิบสี่มิถุนายนนั้น
หรือยึดรถจักรยานยนต์ไว้เป็นหลักประกัน
ให้กลุ่มวัยรุ่นมาให้ความช่วยเหลือ
ตามที่กล่าวอ้างอาจเป็นยุทธวิธีการทำงานของตำรวจ
เท่าที่ถามดูเขาก็เขาก็บอกว่าเป็น
เขาก็พยายามล่อหลอกเพื่อจะคุยนะฮะ
บางทีก็เป็นเทคนิคของตำรวจในการที่จะล่อหลอกคุย
ถามว่าให้เขาทำอะไรยังไงยังไง
แต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้มี

ก็เลยก็เลยไม่รู้จะเอามาประเด็นตรงไหน

สำหรับกลุ่มวัยรุ่นที่ถูกจับกลุ่มมานั้น
สายตรวจได้ไปพบที่สวนสาธารณะ

เพราะรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน

และไม่มีเอกสารการครอบครอง
นอกจากนี้ยังพบมีดหนึ่งเล่ม
ตกอยู่ในจุดที่พบตัวกลุ่มวัยรุ่น

และให้จ่ายค่าปรับตามความผิดที่พบก่อนปล่อยตัวไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน